ขอตอบแทนเรื่องราวดีเข้าสู่ชีวิตหน่อย
อย่างบ้านนี้บอกเลยว่าเป็นของขวัญที่มีชีวิตดุ๊กดิ๊กได้ด้วย

เห็นหน้ามาแบบนี้ใจไม่หายหรอกคุณผู้ชมน่ารักจะตายเนี่ย
ไม่ใช่ว่าติดเล่นนะพี่มดแกบอกอย่างนี้
ตั้งใจติดเสมือนว่าพี่หม่ำเนี่ยเป็นของขวัญของชีวิต
เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตตื่นมาปุ๊บแล้วเจอ

แล้วก็อยากจะให้สามีเนี่ยอวยพรเนื่องในวันปีใหม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังคำอวยพรตามสไตล์พี่หม่ำกันหน่อยจ้า
สวัสดีปีใหม่ครับปีใหม่ที่ผ่านมาก็ขอให้
ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ก็สุขภาพแข็งแรง
มาแนวซีเรียสสุขภาพแข็งแรงรวยเฮงนะจ๊ะ
แต่พออวยพรเสร็จพี่หม่ำแกยังระบายความอัดอั้นตันใจแหม
จะว่ายังไงอะดูอีกสักคลิปค่ะ จริงแล้วก็ไม่ได้อยากถ่ายอะไรหรอกเมียมันนำมาติดปั๊บมันก็ถ่าย เราไม่พูดก็ไม่ได้เราไม่เล่นเราไม่เล่นเราไม่เล่นก็ไม่ได้มันก็โกรธเอาตามใจเจ้าน่ะ แมนจะมีความสุขก็มีความสุขแค่นั้นแหละแต่บางทีอะมึงไม่รู้หรอกว่ากูมีความสุขหรือเปล่า คืออยากจะถ่ายเนี่ย เออเบิ้งกับเบิ้งมาเบิ้งกับมาเบิ้ง
ทุกคนมองเห็นว่าเหมือนกูคนสติไม่เต็มเหมือนคน
ติงตองตอง เออใช่แต่มันก็อมยิ้ม ติ๊งต้อง เต็มไหมล่ะเต็มไหม ก็เต็มทุกคนนั่นแหละ ทานโทษนะคะด้วยความเคารพพูดแบบพี่หม่ำเลย มึงมีความ เออ
กูละมีบอก กูมีไหมเนี่ยดูหน้ากูด้วยพี่หม่ำบอกนะคะเออนะแต่ก็นั่นแหละสร้างสีสันคุณผู้ชมขาในวันปีใหม่แบบนี้อย่าน้อยใจไปเลยถ้าไม่อัดคลิปมาเนี่ยแฟนๆก็ไม่ได้ติดตาม
ความน่ารักของพี่หม่ำกับพี่มดไงพี่มดทำถูกแล้วกดไลค์
วันนี้โบแดงนะพรุ่งนี้ไม่รู้เป็นผ้าสามสีหรือเปล่า

อย่าให้ผ้าสามสีเลยสงสัยต้องพกแป้งไปด้วย
เห็นเงาอยู่นะคุณผู้ชม
น่ารักค่ะ น่ารัก เมานะ